ทีนี้มีคนไปหลอกแม่ค้าขายส้มตำ

แล้วผมอยากจะทำบุญไปเลี้ยงเนร
เลี้ยงอาหารเพลให้แก่เนรนะครับ
ดังนั้นแม่ค้าส้มตำจ๋า
ถ้าท่านใจบุญเราทำส้มตำไปถวายเนรกันไหม
แม่ค้าตอนแรกก็ไม่เชื่อนะแต่ตอนหลัง

แล้วคนมาหลอกก็เลยหลอกอีกอย่างหนึ่ง
บอกว่าแม่ค้าเดี๋ยวขอแลกเงินหน่อยสักห้าพัน
เดี๋ยวจะเอาแบงค์ย่อยไปใส่ซองทำบุญ

เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนห้าพันเดี๋ยวเอามาคืนให้อย่างนี้
ใช่ทีนี้ไอ้คนนี้เอาไปเลย
เป็นคนร้ายฟันซี่เดียว นะฮะ

หลังถูกชายอายุประมาณหกสิบปีรูปร่างทวมสูง
แต่ว่ามีลักษณะเด่นก็คือมีฟันหน้าซี่เดียว
หลอกแม่ของเธอว่าจะเหมาให้ทำส้มตำไปเลี้ยงพระ
ที่วัดกลางสุรินจังหวัดสุรินทร์
โดยอ้างว่ามีสามเณรมาบวชเรียน
ซึ่งตอนแรกแม่เธอก็ปฏิเสธ
แต่ก็กลัวว่าเนรจะไม่มีอะไรฉันแล้วก็เออก็อยากทำบุญด้วย
จึงตกลงไปในราคา แปดพัน บาท
ก็คือส้มตำยี่สิบกิโลกรัม
ขนมจีนน้ำยาสองหม้อใหญ่

แม่ค้าส้มตำก็ตำส้มตำใหญ่เลยนะ

ปรากฏว่าที่วัดบอกว่าไม่ได้สั่งมา
เออนะฮะไม่ได้สั่งมา
และชายคนนั้นนะฮะชายฟันซี่เดียวเนี่ย
ก็หลอกขอแลกเงิน ห้าพัน บาท
โดยขอแลกแบงค์ย่อยเพื่อนำเงินไปใส่ซองทำบุญ
แต่ว่าอาศัยช่วงเผลอหนีหายออกจากวัด
สูญเงินไปกว่า หนึ่งหมื่น บาท

ส้มตำส้มตำขนมจีนก็เตรียมไปถวายวัดแล้วเนี่ย

แล้วก็ชายร่างทวมคนนี้ก็มาที่วัดด้วยนะ
เออทำมาขอแลกเงินกับแม่ค้าอีก

ก็เอาเงิน ห้าพัน ไปด้วย
แล้วสิ่งที่หลอกมาถวายวัด
ถามว่าแม่ค้าส้มตำได้เงินไหมไม่ได้เงิน
จะเอาเงินจากไหนล่ะนะฮะจากใครจะจ่ายแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่ไปที่ร้านส้มตำ
เจ๊บางส้มตำที่ถนนสระทลา
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินท
เทศบาลเมืองสุรินร้านแห่งนี้

ก็พบกับนางบางสารศรีมาอายุห้าสิบสองปีผู้เสียหาย
ก็ได้เปิดร้านขายอยู่ตามปกติแล้วครับ
แล้วก็พบกับนางสาวรารัฐสารศรีมาอายุ ยี่สิบเก้า ปีลูกสาว

เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าที่เชื่อใจชายคนนี้เพราะเห็นว่า
มีบุคลิกน่าเชื่อถือแต่งตัวดีคำพูดดี
พร้อมฝากเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายครับ
ถึงวัดปั๊บแล้วก็ยกของอะไรปกติค่ะแล้วก็เริ่มแบบ

ทุเรียนได้หรือยังเดี๋ยวแบบจะออกไปเอาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วเขาก็เลยแบบตอนแรกแบบ

พอเห็นเงินแม่ก็มีสักห้าพันไหมอะไรอย่างเงี้ย

อ่าเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอะไรเงี้ย
คิดว่าเขาเดี๋ยวเขาคงให้หลังงานอย่างนี้ค่ะ

เขาก็คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อีกอะไรอย่างนี้

แล้วแป๊บนึงเขาก็แอบออกไปเขาก็เดินออกไป
เลยแบบเงียบๆคือบุคลิกเขาดูค่อนข้างน่าเชื่อถือมากน่าเชื่อถือคือแบบแต่งตัวดีคำพูดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำตัวเหมือนคนมีตังค์คือแล้วแล้วด้วยแบบเขาอายุเยอะแล้วประมาณหกสิบอะไรเงี้ยเหมือนเป็นคนแก่ใจบุญ นี่แหละครับก็เชื่อไปจนกระทั่งโอ้โห
ตำส้มตำกว่าจะได้แต่ละครกนะครับ
แต่ว่าก็อยากนำไปถวายพระที่วัดนี่แหละครับ

ในวันที่มีส้มตำมาถวายมีขนมจีนมาถวาย

ไม่กล้ากินไม่กล้าฉัน
เพราะว่ายังไงต่อดีล่ะ
คือพอรู้ว่าเอาจริงคุณผู้ชมง่ายเลย
ไม่มีคนจ่ายตังค์เจ้าภาพหายไปแล้ว

เพราะว่าจริงก็สงสารร้านขายส้มตำ
ใช่ครับแต่ทีนี้แม่ค้าขายส้มตำและลูกสาวเนี่ย
บอกไม่เป็นไรท่านฉันเถอะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญ
และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ด้านของพระครูสมนัทวีปริปุณโนพระลูกวัดที่เกิดเหตุนะครับ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ๑วัน

บอกว่าจะมีการถวายเพลงให้กับพระสงฆ์และสามเณร
โรงเรียนพระปริยติธรรมในวัด
จากนั้นก็ออกไปจนรุ่งเช้าก็กลับมาอีกครั้ง
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นการวางแผนไปหลอกแม่ค้าส้มตำ

จากนั้นก็หลอกขอเงินจากแม่ค้าส้มตำอีก
พระบอกว่าดีที่พระเองอัตมาเองไม่โดนหลอกไปกับเขาด้วย
คือกรณีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยนะ
ผู้ชายที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเขามาแล้วก็มาคุยกับ
เหมือนกับคนที่วัดมาคุยกับคนที่วัด
แล้วก็ขอยืมโทรศัพท์ขอยืมโทรศัพท์คนที่วัด

พอโทรไปเขาก็แกล้งโทรออกอีท่าไหนไม่รู้
แต่ท้ายที่สุดเขามาบอกที่ร้านส้มตำ
แล้วทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้วยพอ
ผู้ชายคนที่จะมาเป็นเจ้าภาพถวายไปไหนแล้วล่ะเขาบอกว่าอ้าวไม่อยู่แล้วร้านส้มตำบอกว่าเนี่ย
ฉันมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ พอโทรศัพท์ยื่นให้ไป ผู้ชายคนที่มาจากที่วัดเขาบอกว่าอ้าวนี่มันเบอร์ผมนี่ ไม่ใช่เบอร์มิจฉาชีพคนนั้น นี่แหละค่ะเขาก็คือเหมือนกับว่า
วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนความคืบหน้าคดีพันธ์ตำรวจโทชัยยาเพชรงามสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทร
เมืองสุรินทร์เจ้าของคดีบอกว่า
หลังรับแจ้งเหตุก็เร่งหาข้อมูลผู้ต้องหาเพื่อรวบรวมข้อมูลออกหมายจับ

เพื่อความชัดเจนต่อไปนะครับ
โอ้โหหลอกทั้งพระหลอกทั้งโยมนะฮะ